พบกันวันนี้นะครับ สีสันข่าวเช้าวันหยุดนะครับ

จะมีอาการเหมือนเด็กคนนี้หรือเปล่า
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
บ ออกอาการตั้ง
แต่วัยเด็กเลยนะคุณน้องแบบนี้เขาเรียกว่าออกลายมาเลย
เมื่อได้ยินเสียงรถแห่อาการก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
พร้อมจะดิ้นเต็มที่สุดยอดจริงครับคุณผู้ชม
เพื่อนกันยันแก่เจอกันเมื่อไรต้องยกน้ำหวานปาร์ตี้กันที
แม่แม่เธอสนุกสนานกันไหมดิ้นกันไหม
เธอฉันชอบดิ้นดิ้นเลยนะสนุกจริง
ขยับเท่ากับออกกำลังกายจริงเหรอครับคุณผู้ชม
ก็ดูสิครับขาน่ะไปแต่ส่วนมือนั้น
ทั้งดื่มสมุนไพรทั้งหยิบขนมมากิน
แล้วจะพร้อมไหมเนี่ยครับคุณพี่

แตกตึงแตกตึงแต่ละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึง
เอาสวนสนามครับสวนสนาม
นี่คือการโชว์ดัมเมเยอร์สองไม้
โรงเรียนชะอวดวิทยาคารงานดอกจูดเกม
เห็นการควงไม้กระทาคู่ช่างลงตัวลงตัวอะไรเช่นนี้
คล่องไปมากดูกันเป็นกลุ่มดูกันเยอะ
รุมดูกันแบบนี้แม่เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ